นี้ที่กาฬสินธุ์เนี่ยพนังน้ำชีมันขาด อ่า
มวลน้ำมันไหลไปร้อยเอ็ดคุณผู้ชม
แล้วมันไปท่วมชุมชนนะ
พื้นที่ไหนรุ่มต่ำหน่อยนี่

มวลน้ำ ชีไหลมาจากพนังชีที่ขาดครับนี่ฮะโอ้โ ห

และอำเภอกรรมราศัยล่าสุดมวลน้ำซัดถนนคันพนังกั้นแม่น้ำชี
ระหว่างบ้านศรีฐานบ้านโนนเมือง อำเภอกรรมราศัย ค่ะ
แล้วก็ทะลักเข้าแม่น้ำชีรอยต่ออำเภอจังหารที่ร้อยเอ็ดครับ
นี่ฮะไอ้ส่วนที่ขาดมันเป็นอย่างนี้
จนน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องไปท่วมชุมชนลุ่มต่ำติดแม่น้ำชี
ชาวบ้านจะไปอยู่ไหนได้ล่ะต้องอพยพขึ้นถนนคันพนังเป็นการชั่วคราวครับ

นี่ทางขาดข้างหน้าห้ามผ่านป้ายเตือนมาแบบนี้เลย
ชาวบ้านก็ใช้ชีวิตกันลำบากพอสมควรเลย
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยต้องลงพื้นที่ซะหน่อย
ไปบ้านคุยค้อตำบลดินดำที่อำเภอจังหารร้อยเอ็ดครับ
พบว่าบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมอยู่แล้วนะก่อนหน้านี้เนี่ย
กลายเป็นว่าน้ำท่วมสูงขึ้นอีกคุณผู้ชมฮะ
ทำให้น้ำท่วมบ้านสูงเมตรสองเมตรเลย

แต่ก็ยังดีครับมีความช่วยเหลือมาจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน
ที่เขาเอาถุงยางชีพเอาข้าวปลาอาหารแล้วก็ยารักษาโรค
มามอบให้กับชาวบ้านนี่คือ
ความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ต้องอบพยพขึ้นมาอยู่บนถนนแบบนี้
แต่ก็ยังดีครับมีทหารมาแจกถุงยังชีพให้ด้วย
บางส่วนเนี่ยคุณผู้ชมที่เขายังอยู่ในบ้านกันอยู่นะก็ไปอยู่ชั้นสองของบ้านครับ
ส่วนบ้านชั้นเดียวและบ้านที่อยู่ติดแม่น้ำชีก็ต้องอพยพมานอนริมถนนกันแบบนี้ ค่ะ
แม่น้ำชีเนี่ยคุณผู้ชมสถานการณ์ยังมีแนวโน้มว่าระดับน้ำจะสูงขึ้นนะ
มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในจังหวัดร้อยเอ็ดรวมสิบอำเภอสามสิบสามตำบล
กว่าครัวเรือนครับผู้คนได้รับผลกระทบเกือบ สองหมื่น
มีผู้อพยพไปยังศูนย์พักพิง สิบเก้า แห่งในจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบสาม คนครับ
ในพื้นที่อำเภอจังหารโพนทรายโพชัยเชียงขวัญและธวัฒบุรี
นี่แหละครับคุณผู้ชมบางพื้นที่เนี่ยน้ำยังสูงสามเมตรกว่าอยู่เลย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

คุณผู้ชมครับไปที่สามโคกปฐุมธานีครับ ชาวบ้านกับพระลูกวัด ค่ะ
ต้องช่วยกันเร่งระบายน้ำที่วัดบางนาออกแม้แม้ว่ารอบวัด
เขาก็กลัวว่าชาวบ้านเนี่ยจะมาทำบุญกันลำบาก
ก็เอาน้ำออกให้ได้มากที่สุดนี่ลานวัดนะเนี่ย
ลานวัดกับพื้นที่รอบวัดบางนาอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีครับ
น้ำยังท่วมขังสูงประมาณสามสิบเซนติเมตรแล้วก็ยังมีแนวกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมสูง ห้าถึงหก ชั้น
แล้วน้ำก็ยังเอ่อล้นทะลักเข้าสู่พื้นที่ชั้นในจนทำให้มีน้ำท่วมขังรอบโบสถ์ครับ
ส่วนที่หลังวัดครับทั้งพระลูกวัดลูกศิษย์ชาวบ้านจิตอาสา
และเจ้าหน้าที่อบตบางโพเหนือผลัดเปลี่ยนกันมาทำยังไงทำยังไง
มาเฝ้าครับเฝ้าเครื่องสูบน้ำเฝ้าทั้งวันทั้งคืนเลย
เพื่อเร่งระบายน้ำในลานวัดแล้วก็รอบโบสถ์ออก

จะมีงานกระถิ่นสามสิบตุลาคมนี้เดี๋ยวเกรงว่าญาติโยมจะเข้าออกลำบากนะครับ
คุณผู้ชมครับมาดูข้อมูลภาพรวมของจังหวัดปฐุมธานีหน่อย
ชาวบ้านยังเผชิญกับน้ำท่วมสองอำเภอนะคืออำเภอเมืองและสามโคก
แล้วก็ยี่สิบเอ็ดตำบลนะครับหกสิบสองหมู่บ้าน ครับ
ชาวบ้านได้รับผลกระทบไป ห้าพันหกร้อยสิบเก้า ครัวเรือนครับคุณผู้ชม
และล่าสุดระดับน้ำเริ่มจะลดลงบ้าง
บ้างแล้วแต่ก็ยังหนักอยู่นะ
เมื่อกี้ดูพี่เนี่ยคนนี้ก็ต่ำกว่าเข่าแล้วนะ
ก็เกินหน้าแข้งมานิดนึงใต้เข่าใต้เข่า